มีคนเดินตาม

เฮ้ยโชคดีจังเลยอะมีคนเดินตามพี่แจ๊ค
เป็นเสียงคนเหมือนประมาณใส่รองเท้าแตะ

ผมเคาะเหมือนเดิมแต่คราวนี้คือประตูด้วยความที่มันเป็นประตูห้องน้ำแบบญี่ปุ่น

ปรากฏว่าในอ่างน้ำมีน้ำเต็มครับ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

และแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง YouTube ไทยรัฐที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และก่อนที่เราจะมาพบกับเนื้อหารายการในค่ำคืนวันนี้ฝากคุณผู้ชมก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ
ว่าสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเรา
จะมีทีมงานของเรานั้นคอยคัดเรื่องของคุณอยู่แล้วมาร่วมรายการกับเราครับ
ส่วนในค่ำคืนวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของธีมผีข้ามประเทศ
และอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันแขกรับเชิญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณนิวครับสวัสดีครับคุณนิวครับ

ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีผีดุของเรา เราไม่เคยเจอกันมาก่อน ครับ

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์

ทีนี้เนี่ยเรื่องวันนี้ที่เราจะมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับผีข้ามประเทศ
เมื่อกี้คุณนิวคุยกับผมข้างหลังบอกอันนี้ข้ามประเทศจริง

ก็คือว่าถ้าพูดถึงการไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยประเทศยอดฮิตที่คนไทยชอบไปกันเนี่ย

อันดับแรกคือในใจผมคือญี่ปุ่น

ผมก็คือในใจเนี่ยคืออันดับหนึ่งคือญี่ปุ่นอยู่แล้ว
แล้วก็ชอบประเทศนี้มากไม่ว่าจะเป็นผู้คนเขาจะสุภาพมาก
โค้งกันตลอดเวลาอาหารดีบรรยากาศสุดยอด
ผมก็เลยว่าผมชอบประเทศนี้มากรักประเทศนี้มาก
แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเนี่ยผมเคยไปญี่ปุ่นอยู่ครั้งหนึ่ง
ก็คือเหมือนซื้อใจผมไปแล้วความประทับใจมันแบบเต็มเปี่ยม
แต่ครั้งนี้ครับเป็นการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งที่สอง
ซึ่งถือว่าเป็นงานหยาบมากเลย
นี่คือที่มาของเรื่องทัวร์หลอนจองมั่ว

คือมันหยาบขนาดที่ว่าคือผมเดินไปในห้างห้างหนึ่ง

ปกติเวลาพี่แจ๊คไปเที่ยวต่างประเทศ
ต้องทำความรู้จักกับทิพย์อะไรต่างไหม

คือซื้อทัวร์แล้วคือมันสนุกอยู่แล้วล่ะ

แต่ครั้งนี้คือผมเดินผ่านบูธ
เห็นเซลล์มันก็เข้ามา
บุกผมมากเลยลุยขายขายขายกัน

จาก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนั้นมันเป็นเทศกาลสำหรับแบบเที่ยวเมืองนอกครับ
โปรแกรมเนี่ย ผมไม่ได้อ่านเลย
ผมตัดสินใจจ่ายเงินตรงนั้นเลยครับ

การไม่อ่านโปรแกรมมันก็คือการผมถือว่าผมซื้อมั่ว
ด้วยความคึกขนองส่วนหนึ่งด้วย
จ่ายเงินเรียบร้อยผมดีใจมากเลย
เฮ้ย กูจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกแล้ว
นี่เป็นครั้งที่สองดีใจมาก
ผมก็ได้รับเอกสารที่เขาให้มา
มันก็จะมีพวกปากกามีอุปกรณ์

แล้วก็โปรแกรมทัวร์
ผมเพิ่งรู้โปรแกรมทัวร์ก็เมื่อตอนนี้ครับ

ปรากฏว่าโปรแกรมทัวร์เขียนว่า
โตเกียวขีดเซนได

มันต้องไปโตเกียวเกียวโตฮอกไกโดโอซากะใช่ไหมฮะ

อะไรวะเซนไดอยู่ที่ไหนวะ

เฮ้ยอย่างน้อยก็เป็นโอกาสว่ะว่า

แต่มันคงสนุกแน่นอนแหละเพราะไปญี่ปุ่น

เป็นบรรดาคนแก่คู่ผัวเมีย

บางคนก็มากันเป็นครอบครัวเจ็ดแปดคนอะไรแบบนี้

แต่ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่คิดว่าน่าจะมาคนเดียว

ทัวร์ครั้งนี้เหงาแน่นอนมาคนเดียว
แต่ในความเหงานั้นยังโชคดีอยู่ครับ
คือขึ้นไปเนี่ยคนเต็มลำเลย
เที่ยวบินนั้นฮิตมากคนไปเต็มลำเลย

แต่ที่นั่งข้างผมตรงนี้ที่อยู่ติดหน้าต่างนะฮะ

ผมก็เลยอ้าวสบายเลย
คนอื่นเขาต้องเบียดกันลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้ฮะ

มีที่ว่างอยู่ตรงนี้ก็เปิดขึ้น
โอ้โหนั่งสบายเลยแล้วเราตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมฮะ

เฮ้ย มันยังโชคดีต่อพี่
คือปกติการขึ้นเครื่องบิน
เราจะได้อาหารหนึ่งชุดพร้อมเครื่องดื่ม
มีพนักงานมาเสิร์ฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ของผมไอ้ที่นั่งว่างเนี่ย

ผมก็สบายได้กินสองอันคือ

คือผมคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนลูกทัวร์ที่อยู่ด้วยกันแน่
เพราะว่าตรงนั้นสี่สิบคนนั่งติดกันหมดเลย

ก็บินหลับไปตื่นมาอีกทีก็ถึงญี่ปุ่นแล้วครับ
ลงสนามบินปุ๊บเราก็ขึ้นรถทัวร์
เพื่อออกเดินทางไปเที่ยวที่เมืองเซ็นได
วันแรกนะครับเขาจะเดินทางเที่ยวที่เซ็นไดตลอดทั้งวันเลย
ก่อนเที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำตัวกันก่อน
บนรถทัวร์นะครับแนะนำตัวกัน
ก็ไล่มาตั้งแต่แรกคู่แรกคู่สองไปเรื่อย
ยาวไปจนหมดคันรถ
จนไปถึงผมคนสุดท้ายที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังสุด
ผมก็ตอนแรกขึ้นขึ้นขึ้นเครื่องบินมา
ผมก็คิดว่าเออผมน่าจะมาคนเดียวแหละ

คือดูแล้วเขาน่าจะมีคู่กันหมดบนรถ

อะ วันนั้นเราก็ได้ไปเที่ยวที่เซ็นไดเนี่ยเต็มวันเลยนะครับ
แล้วก็ผมบรรยายเรื่องการไปท่องเที่ยวก่อนนะครับ
ก็คือว่าเมืองเซ็นไดเนี่ยมันเป็นต่างจังหวัดของญี่ปุ่น นะครับ

จะมีวัดโบราณสวยงามมากอยู่ติดทะเล
แล้วก็มีต้นสนใหญ่แบบประมาณสิบคนโอบขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
เราก็เที่ยวที่เซ็นไดมาจนถึงตอนเย็น
ช่วงเย็นก็ประมาณว่าต้องเข้ากลับเข้าโรงแรม

อยู่บนรถ เขาก็จะแจก แจกเบอร์ห้องครับ
คือเขาจะประกาศชื่อคนในทัวร์ก่อนว่าชื่ออะไรได้เบอร์ห้องที่เท่าไหร่
ก็ประกาศประกาศไปนะครับจนหมดคันจนถึงผมเหมือนเดิมคนสุดท้าย
เขาก็ประกาศว่าคุณคุณนิวห้องสามศูนย์สี่นอนกับคุณประวิทย์นะคะ
สงสัยผมจะไม่ได้นอนคนเดียวอะพี่
คือตอนแรกก็เข้าใจมาตลอดว่านอนคนเดียวก็น่าจะสบายดี
เพราะว่าโรงแรมที่ญี่ปุ่นมันเล็กนะครับ
ก็ก็มันจะสะดวกถ้าถ้าได้นอนคนเดียว
แต่เขาประกาศว่าคุณนิวนอนกับคุณประวิทย์
ผมก็ไม่สนใจอะไรเพราะว่าก็โอเคอย่างน้อยก็มีคนเฝ้าห้อง
มีเพื่อนคุยไม่เหงานะครับ
โรงแรมนี้มันจะเป็นโรงแรมติดทะเลครับ รอบ
รอบข้างโรงแรมไม่มีบ้านคน
มีแต่ที่ดินเปล่าๆเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุการณ์ซึนามิครับ
ครั้งใหญ่เมื่อปีสองพันกว่า
ก็มันจะเป็นแบบกำลังฟื้นฟูอะมันจะมีแค่โรงแรมเนี่ยตั้งอยู่เดียวเลย
กับถนนถนนริมทางที่ไกลออกไปสามร้อยเมตร
เราเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมนี้นะครับก็ ผมก็ไปเอาคีย์การ์ด
เขาจะแจกห้องละสองใบผมก็เดินถึงคิวผมผมก็เข้าไปเอา
เขาก็ให้มาคุณนิวห้องสามศูนย์สี่นะคะแต่เขาให้มาใบเดียว
สรุปวันนี้คุณนิวนอนคนเดียวนะคะ
คุณประวิทย์เนี่ยเขาไม่ได้มาทัวร์กับเราตั้งแต่ตั้งแต่แรกค่ะ
ผมก็งงอะไรวะเอาพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแต่ก็ดีฮะ
คือตอนแรกนอนคนเดียวแล้วอยู่มาต้องนอนสองคน
อะแล้วก็กลับมานอนคนเดียวอีก ก็โอเค
อย่างน้อยก็สบายดีทำอะไรก็ได้ไม่ต้องแคร์คนอื่น
ผมก็เอาของเข้าไปเก็บเช็คอินในห้องลากกระเป๋าเข้าไป
ก็คือโรงแรมนี้มันจะเป็นโรงแรมแบบเรียวกังนะครับ
พื้นมันจะเป็นเสือนิ่มเดินแล้วโยบยาบนะฮะ
เปิดประตูเข้าไปครับทางด้านหน้าจะเป็นห้องน้ำ
มีอ่างอาบน้ำแบบเล็กเล็กอยู่ แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นพวกทีวี
เป็นชุดชาที่เขาให้กินฟรี
แล้วก็มีที่นอนปูไว้แล้วเป็นฟูกขาว ยาวกว่าตัวผมนิดหน่อย
หนึ่งที่แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นไอ้ประตูไม้ที่เลื่อนอย่างเงี้ย
แกรก ประตูไม้แกรกเก่าแบบเรื่องโดเรมอน
มันเอาไว้เก็บที่นอนคือเราจะเห็นประจำอะเวลาดูหนังผีญี่ปุ่นอะ
เราจะเจอไอ้กับประตูนี้ก็หลอนอยู่เหมือนกันครับ
เพราะว่าห้องมันกว้างมากคือมันไม่เหมาะกับการนอนคนเดียว
แต่คืนนี้ผมต้องนอนคนเดียว ในห้องเรียวกังที่ดูโบราณมาก
พอเก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อย มันก็เริ่มมืดแล้ว
ประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรอย่างนี้ครับมืดแล้ว
บรรยากาศตอนเข้ามาใหม่มันยังโอเคอยู่นะครับ
คือไม่น่ากลัวเลยแต่พอเริ่มมืดเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปครับ
คือมันหนาวขึ้นด้วยแล้วก็วางเวงสุด
พอผมเก็บของเข้าห้องเสร็จเรียบร้อยดูทุกอย่างเรียบร้อย
ผมหิวผมก็เลยพยายามค้นหาของกินว่าในกระเป๋ามันมีอะไรบ้างวะ
แต่ว่าไปเที่ยวทั้งวันไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยครับ
มีแต่แค่น้ำกระป๋องที่กดตามตู้ ผมก็ ลองลงไปดูข้างล่างไหม ข้างล่าง
ข้างล่างโรงแรมมันน่าจะมีร้านค้าอยู่ผมก็ลงลงไปดู
ปรากฏว่าร้านค้าในโรงแรมปิดครับ
จะถามฟ้อนต์ก็คุยไม่รู้เรื่องภาษาญี่ปุ่น

หนาวแล้วออกไปปุ๊บมืดมากครับพี่แจ๊ค
คือมันมันมีไฟแค่ตรงโรงแรมอะ
ไม่มีไฟเลยครับแล้วก็ไม่มีบ้านคนด้วย

คือบรรยากาศมันน่ากลัวมากครับตอนที่เดินออกไป
ตรงนั้นจะสว่างมีคนจอดรถมีคนเดินไปมาอยู่โอเค
ผมก็ซื้อของซื้อของกินอะไรเสร็จสับซื้อเครื่องดื่ม
ซื้อเหล้าบ๊วยมาขวดนึงเจ็ดร้อยเยนอะไรแบบนี้
แล้วก็เดินกลับ ก็ถือถุงสองมือเลยฮะ เต็ม
เต็มมือเลยตึงเลยเพราะว่ากะตุนเอาไว้ไม่รู้จะหิวตอนไหน
ระหว่างทางเดินกลับผมก็ โอ้โห คือมันน่ากลัวมาก
มันมองไม่เห็นอะไรเลยพี่แจ๊คมันจินตนาการไปเรื่อยเปื่อย
คือผมกลัวทั้งคนแล้วก็กลัวทั้งผี
ระหว่างทางที่เดินกลับก็แบบ คือค่อยๆเดินไปแล้วก็แบบ
พยายามร้องเพลงกบเกลือน พยายามพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ผมก็แบบคือระแวงไปหมดก็ช่วยก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี
ระหว่างเดินเดินอยู่ครับ เฮ้ย โชคดีจังเลยอะ
มีคนเดินตามพี่แจ๊ค เป็นเสียงคนเหมือนประมาณใส่รองเท้าแตะ
แล้วเดินตามเราอะโอเคอย่างน้อยก็มีเพื่อนเดินแล้ววะ
สองร้อยกว่าเมตรใกล้ถึงละ
ก็หันไปมองว่าแบบประมาณว่าใครอะ
เผื่อมันแบบคนน่ากลัวหรืออะไรอย่างนี้
ผมก็หันไปมืดหมดเลยครับ
ไม่มีคนไม่มีคนเลย ใจเต้นแหละ ก็ไม่รู้ว่าอะไร
อาจจะได้ยินเสียงแว่วมาจากไกลจากที่อื่น
ก็เดินอีก หันไปอีกทีครับพี่แจ๊ค
หลบไปอยู่หลังต้นสน ต้นใหญ่
วูบหนึ่งหันไปปุ๊บเห็นพอดีว่าเขาหลบ

ผมเห็นมือเกาะอยู่หลังต้นสน

ประมาณว่าเขาหลบอยู่แต่หลบไม่มิดแล้วผมเห็นมือเขา
ผมรู้แล้ว หนึ่งถ้าเป็นคน โรคจิตแล้ว ผมกลัวแล้วอย่างหนึ่ง
สองถ้าเป็นผีก็น่ากลัวอยู่ดีตอนนั้นในใจคือผมพยายามจะรีบเดินเร็วมากมากครับ
เสียงนั่นก็ยังเดินตามอยู่มันก็เดินตามเร็วตามผม
ไปอีกทีมันก็วูบหลบเข้าไปหลังต้นไม้อีกเหมือนเดิมครับ
คือเราสามารถเห็นเขาเป็นเงาลางได้เลยว่ามันต้องอยู่ข้างหลังต้นไม้อย่างนั้น
ทีนี้ผมก็วิ่งเลยของก็แบบที่ถืออยู่ตึงมันก็ล่วงแตกถุงพลาสติกมันขาดนะครับ
เหล้าบ๊วยผมเจ็ดร้อยเยนนั้นไม่ได้กินแล้วร่วงโพะอยู่ที่ถนนตรงลานจอดรถ
เจออะไรมาก็ไม่รู้ครับแล้วก็ ทั้งเหนื่อยทั้งกลัวหลอนคือมันคือมันครบไปหมด
แต่อะยังดีเว้ยมีของกินเหลืออยู่กลับมานิดหน่อย ก็เข้าห้องไป
ยังไม่ทันได้กินฮะก็มีเสียงคนเคาะประตู
ผมก็ไปเปิดตาแมวที่ประตูดูว่าใคร
ก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งน่าจะแก่กว่าผมหน่อย

แต่น่าจะเป็น หนึ่งในคนที่มาทัวร์ด้วย

ทีนี้ผมก็เลยเห็นว่าเป็นคนไทยแน่แล้ว
ก็เปิดประตูคุยกับเขาว่าคือจะมาเอาอะไรอะไรอย่างนี้

พี่เขาก็ถามผมว่าเอาน้องบนรถทัวร์ใช่ไหม
เฮ้ยเรามาคนเดียวเหรอ ไม่กลัวเหรอ

แต่ผมก็ตอบว่าอ๋อก็คือพอดีผมรีบอะครับ
ก็แบบซื้อทัวร์มั่วมาแล้วก็มาเลยพี่
เขาบอกน้องอย่าออกไปไหนคนเดียวนะที่นี่

ผมก็ถามเขาว่าเรื่องอะไรครับพี่
เขาก็บอกว่าลูกทัวร์เขาลือกันหมดเลย
เขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยโรงแรมนี้

เขาบอกว่าส่วนมากที่จะเจอ
ก็คือทางที่จากโรงแรมออกไปถนนใหญ่เนี่ย
คนจะเจอเจอผีแหละน้อง
เพราะว่าตรงนี้มันตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ซึนามิ

บางคนจะเจอเดินเดินอยู่

บางคนก็ได้ยินเสียงว่าหลงทาง

เขาบอกเออนั่นไงก็บอกถึงบอกแล้วไงว่า

นอนห้องพี่ได้นะมีแต่ลูกกับเมีย

เรื่องเล่าที่มันใช่เลย

มันก็มีคนมาเคาะประตูอีก

ผมก็คุยกับเขา

ลุงคนนั้นชื่อประวิทย์ครับเฮ้ย
กับตอนที่พี่ไก๊เขาบอกว่าจะมานอนด้วยแต่ว่าไม่ได้มาเลยนี่หว่า
ผมก็คิดในใจว่าเขาไม่ได้มาแล้วนี่หว่าแล้วมาได้ไงวะ
เขาก็พูดออกมา เพิ่งตามมา ขอนอนด้วย พูดช้าๆเนิบๆประมาณนี้ครับ
ผมอ๋อถ้างั้นคงใช่อะคุณลุงโอ้โหลงทุนมากเลยนะครับ
อุตส่าห์ตามมานี่มาไม่ทันตั้งแต่แรกใช่ไหมครับเขาก็ยิ้มครับ
ผมก็อะคุณลุงเชิญเข้าห้อง เชิญครับ เชิญก็เชิญเข้าห้องแล้วก็แนะนำเขาว่า อ่า
ห้องน้ำอยู่นี่นะ อ่าตรงนี้ชากินได้นะครับคุณลุง ประตูเก็บของอยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็ที่นอนเดี๋ยวผมช่วยปูครับเพราะว่ายังไม่มีใครปู
แล้วคนแก่นอนไอ้ฟูกอะมันลำบากเวลานั่งลงไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ช่วยแกหมดอะ
แกก็เริ่มนั่งได้แล้วแล้วก็แบบผมก็ให้ของกินเขา
แบบเรามีเครื่องดื่มอยู่นิดหน่อยของขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างนี้เขาก็กินกิน
ลุงแกเขาก็แบบเป็นคนแก่ใจดีครับยิ้มพูดคำตอบคำพูดคำตอบคำ
ผมก็ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าก็เพิ่งรู้จักเขานะครับก็แบบอยากให้เขาผ่อนผ่อนคลายไปหน่อย
เขาก็พอกินกินของกินกับผมเสร็จแกก็เข้าห้องน้ำไป เข้าห้องน้ำที่อยู่หน้าห้องไป
ประมาณว่าจะไปอาบน้ำผมก็นั่งดูรูปที่ถ่ายมาวันนี้สองร้อยกว่ารูป
นั่งดูไปเรื่อยประมาณครึ่งชั่วโมงครับตามันก็แบบไม่ไหวแล้วมันเปื่อย
มันง่วงผมก็ อยากจะแปลงฟันอาบน้ำเพื่อนอนแล้ว
ตอนนั้นประมาณสามทุ่มผมก็เดินไปที่ห้องน้ำครับลุงก็ยังไม่ออก
แกเข้าไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่ออก
ผมก็ทำอะไรกอกแกกไปเรื่อยดูทีวี เฮ้ย ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ออก
สงสัยก็จะเป็นแบบประมาณว่าคนที่ชอบอยู่ห้องน้ำนานๆแช่น้ำร้อนออนเซ็นอะไรยาวๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย
หลับเปล่าวะเดี๋ยวเป็นลมเป็นอะไรไปอีกแล้วคนแก่ด้วยครับผมก็
รออีกสักพักหนึ่ง จนสามชั่วโมงพี่แจ๊ค จะเที่ยงคืนแล้วผมก็ไปเคาะ
คุณลุงครับโอเคไหม คุณลุง ไม่ตอบ
คุณลุงโอเคไหมครับ ไม่ตอบ
แต่ลุงไม่ตอบคิดว่าน่าจะหลับผมก็เลยแบบเอาวะไหนรอมาแล้วรอ
เผื่อแกหลับเดี๋ยวแกคงตื่นอะก็รอไปเรื่อยจนมันตีหนึ่งตีสองแหละ อืม
ผมว่ามันแปลกเกินไปล่ะ มันผิดปกติแล้วล่ะมันผิดปกติตั้งแต่สองชั่วโมงแรกแล้วครับ
ใช่ครับผมเคาะเหมือนเดิมแต่คราวนี้คือประตูด้วยความที่มันเป็นประตูห้องน้ำแบบญี่ปุ่น
มันไม่มีที่ล็อกข้างใน ผมเปิดเลย เปิดปุ๊บพื้นเปียกเห็นแล้วพื้นเปียก
เปิดม่านดูพี่แจ๊ค ปรากฏว่า ในอ่างน้ำมีน้ำเต็มครับ แต่ไม่มีคุณลุง
ลุงประวิทย์หาย อ่า ลุงประวิทย์หายครับ ผมก็ตกใจดิ เฮ้ย คุณลุงเข้ามาอาบน้ำ
แล้วก็กลางดึกนี่มันดึกมากแล้วมันผ่านมาสามสี่ชั่วโมงลุงเข้าไปแล้วก็ไม่เจอ
คืออะไรวะผมเดินไปที่กร เปิดไปดูไปดูกรประตูว่ามัน ยังล็อกอยู่ไหม ปรากฏว่าก็ยังล็อกอยู่
ตอนนั้นผมก็คิดอะไรไม่ออกนะครับคือผมก็ประหนึ่งว่าตกใจคือผมตกใจ
แล้วก็โทรไปหาไก๊ ครับ บอกว่าพี่ผมนิวนะครับห้องสามศูนย์สี่นะครับ
คือเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ย เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง
เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังมีคุณลุงชื่อประวิทย์ เข้ามาในห้องแล้วบอกขอนอนด้วย
ซึ่งน่าจะเป็นคนที่พี่คนที่พี่บอกนั่นแหละว่าจะมานอนด้วยเขาบอกคุณลุงมาด้วยเหรอคะ
ผมก็บอกเนี่ยครับเพิ่งเข้ามาเขาบอกชื่อประวิทย์แล้วก็เข้าไปอาบน้ำ
แล้วหายไปเลยพี่เขาก็ตกใจกันใหญ่เลยห้องห้องไก๊อะกรี๊ดการ์ดกันใหญ่แล้วก็รีบมาที่ห้องผม ครับ
เข้ามาดูแล้วก็สอบถามกันไปให้เล่าเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ย
แล้วก็ผมก็เล่าไปเขาก็ขอเดินเข้าไปดูห้องน้ำ อืม
ก็ปรากฏว่าในห้องน้ำเนี่ยเหมือนที่ผมเล่าเลย
พื้นเปียกมีน้ำในอ่างแต่ไม่มีลุงฮะ
เขาก็บอกผมว่า น้องอย่างนี้ก่อนใจเย็นนะคะ ไปไปคุยกันที่ห้องพี่ดีกว่า
เขาก็พาผมออกจากตรงนั้นก่อนผมก็ไปปึ๊กก็ไปคุยกัน
น้องคะเดี๋ยวอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องให้
เปลี่ยนห้องอะไรวะ คืออยู่ก็คือไม่พูดอะไรเลยแล้วก็เปลี่ยนห้อง
ผมก็ยังไม่ชัวร์ก็ยังไม่แน่ใจว่าผมอาจจะเบอร์ลุงออกไปแล้ว
หรือว่ายังไงนะครับเขาเขาบอกประมาณว่าตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แต่ว่าน้องนิวเปลี่ยนห้องดีกว่าค่ะ อะโอเค ก็ คืนนั้นก็ผ่านไป
ผมก็เปลี่ยนห้องแต่ว่าผมขอไม่นอนคนเดียวอีกเลย
ตลอดทริปสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมขอนอนกับไก๊เลย
เขาก็โอเคจนถึงวันกลับ วันกลับเนี่ยเราก็ ขึ้นเครื่องบิน
แล้วก็ผมก็ได้คุยกับลูกทัวร์คนอื่นเขาก็มีเล่ากันฮะว่า
ลุงคนที่ไม่มาเป็นใคร เขาบอกกันว่าลุงเขาเป็นขาประจำที่มากับทัวร์เนี่ยบ่อยมาก อืม
มากับทัวร์บริษัทเนี่ยบ่อยมาก แต่วันนี้ที่ไม่ได้มา
เพราะเขาหัวใจวายกระทันหัน เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทย
โดยที่ลูกทัวร์นั้นก็ไม่รู้แล้วครับว่าผมเจอลุงที่พี่เล่าอยู่

เราไม่ได้เล่าให้คนอื่นฟังแต่เราไปรู้ข้อมูลคนอื่นว่า
เนี่ยเขากำลังคุยกันว่าเฮ้ยมันมีคนในกรุ๊ปเราเนี่ยก่อนจะมา
ครับหัวใจวายตายซะก่อนครับแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราอะเจอ

นอกจากไกด์และผม นั่นแหละครับก็คือประสบการณ์ ครับ
ผีข้ามประเทศของจริงเลยฮะข้ามมาจากเมืองไทยมาหลอกที่ญี่ปุ่น
เป็นจิตของเขาน่าจะเป็นจิตสุดท้ายของเขาแหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาซื้อทัวร์ไว้แล้วก็คงตั้งใจ
ที่จะมาเที่ยวผลสุดท้ายคือเสียชีวิตไปก่อน
เท่ากับว่าสิ่งที่เจอที่ห้องโอเคชัดแล้ว
อันที่เจอที่ถนนก็อีกอันหนึ่ง

ก็ตั้งแต่ผมเดินออกจากห้องไปแล้วก็มีเสียงเดินตาม
ผมคิดว่าถ้าคิดว่าเป็นคุณลุงก็น่าจะดีกว่าที่จะเจออะไรแปลกๆครับ
ก็ไม่แน่เหมือนกันมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่
เหมือนกับที่พี่คนแรกเขาบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ที่น่ากลัวคือคนแรกใครก็ไม่รู้จะอยู่มาเคาะห้อง
แล้วมาถามเฮ้ยกล้านอนคนเดียวเหรอ
กลัวผีหรือเปล่าเฮ้ยที่นี่ผีดุนะ
มารยาทเลยนะอันนี้อันดับแรกก่อน
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมคงเล้งอะเฮ้ยพี่มาพูดอะไรอย่างนี้
คือเหมือนเขามาบอกช่วยเรามากกว่าครับ

มีแต่เราที่ไม่รู้ว่าอยู่คนเดียวตลอดทั้งทริป
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่จะไปซื้อทัวร์อะไรพวกนี้

ไม่ใช่ว่าโอ้โห ญี่ปุ่นสองหมื่นเก้า

จริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับทริปทัวร์นะ
ผมว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคล

ใช่ครับเฉพาะเหตุการณ์เราไม่ได้บอกว่าการไปทัวร์ถูก

ก็แค่ไปเจอวิญญาณคุณลุงที่มาด้วยแค่นั้นเอง

นั่นคือเรื่องราวของคุณนิว

วันนี้ขอบคุณคุณนิวนะครับขอบพระคุณครับ

รายการสถานีผีดุของเรา

ฝากเรื่องส่งเรื่องราวของคุณ
ครับแล้วทางทีมงานจะคัดเลือก

ร่วมรายการกับผมอยู่ข้าง
กันแบบนี้เลยครับวันนี้สถานีผีดุของเรา

ส่วนสัปดาห์หน้านั้นจะมีนักเล่าท่านไหน
มาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

เจอกันวันศุกร์หน้าฝันดี
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ